คุณผู้ชมคะที่เพชรชบุรีค่ะชายเลี้ยงวัวคนนึงทะเลาะกับหลาน
สุดท้ายถูกหลานแทงตายคาริมถนนเลยนะคะ
เขาบอกว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยมาจากทะเลาะกับลูกชาย
ทำนองว่าทะเลาะกับลูกแล้วก็เลยไปฆ่าพ่อ

นี่ค่ะสภาพนี้คนที่มาเจอเหตุการณ์นี้คือนักท่องเที่ยวที่เขาจะขับรถไปเที่ยวหัวหิน
แล้วผ่านมาเจอค่ะนี่ค่ะผู้ตายเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายก๊อตหรือว่านายน้อยสีแดงอายุห้าสิบหกปี
เป็นชาวเลี้ยงวัวอยู่ในระแวกเดียวกับที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ตรงนี้คือถนนสายเลี่ยงเมืองชะอำปรานบุรีนะคะ
ก็เป็นพื้นที่ของตำรวจสพชะอำ

ชื่อว่านายนานค่ะ
นายนานเนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานของผู้ตาย
ในนั้นชื่อจริงคือพรรณยูอู่เงินอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
โดยที่ตำรวจมาถึงเนี่ยเจอผู้ตายนอนอยู่ข้างทางแบบนี้นะคะ
สภาพเนี่ยถูกแทงที่หน้าอกหลายแห่งจมกองเลือด
เขาบอกใต้ราวนมขวามีสามแผลหลังอีกหนึ่งแผล
แล้วก็มีปลอกมีดของผู้ตายตกอยู่หนึ่งปลอกด้วย

กับเพื่อนห้าคนกำลังขับรถไปหัวหิน
ถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเธอเห็นคนตายกับคนก่อเหตุทะเลาะวิวาสชกต่อยกันอยู่
จากนั้นคนตายเนี่ยเธอเห็นเลยว่าถูกแทงเข้าหน้าอกหลายครั้ง

เธอก็คุยกับเพื่อนในรถแล้วบอกว่าเฮ้ยวนรถกลับมาดูกันเถอะ
แต่ตอนแรกเนี่ยวนกลับมาก็ไม่เห็นว่ามีคนนอนอยู่หรือยังไงหรือเปล่า
วนกลับไปที่เกิดเหตุเลยตอนแรกแค่วนกลับมาฝั่งตรงข้ามไงคะ
คราวนี้วนกลับมาที่จุดเกิดเหตุเลยแล้วพอลงไปดูโอ้โห

ส่วนคนก่อเหตุหลบหนีไปหลังจากที่ก่อเหตุ

ชั่วโมงผ่านไปชุดสืบสวนสพชะอำจับตัวคนก่อเหตุได้ที่บ้านเลยค่ะ
เป็นบ้านที่อยู่ในอำเภอชะอำนี่แหละนะคะในชุมชนบ่อแขม
คุยกับนายนานคนก่อเหตุตำรวจก็สอบสวนเขาก็ยอมรับว่าเขาฆ่าจริง
โดยเขากับนายก๊อตผู้ตายเนี่ยเป็นญาติกันคนตายมีศักดิ์เป็นลุง
จริงที่ผ่านมาก็ทะเลาะกันอยู่บ่อยมีปัญหากันบ่อยครั้งนี่แหละ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานสี่โมงเย็นทำงานอยู่ที่เตาเผาถ่าน

นายก้อยก็เดินมาเลี้ยงวัวที่จุดตรงนั้น
แล้วเขาบอกว่าในก๊อตลุงของเขาอะส่งเสียงดังทำนองเหมือนท้าทาย
เขาก็เดินเข้าไปถามทำนองเมียอะลุงทำไมมีอะไรเหรอ
หลังจากนั้นก็ทะเลาะกันเลยแล้วก็ต่อยกัน
แต่เขาบอกว่ามีดไม่ใช่มีดของเขามีดของลุงก๊อตนั่นแหละ
ลุงก๊อตหยิบมีดออกมาจากย่ามแล้วพยายามจะแทงเขา
เขาก็สู้เลยต่อสู้ยื้อแย่งมีดกัน
ปรากฏลุงก๊อตเสียหลักล้มลงมีดหลุดมือ
เขาก็วิ่งแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีกลับบ้านแล้วก็ถูกตำรวจจับค่ะ

เขาบอกว่าคือก็เคยมีเรื่องบาดหมางใจกับลุงมาก่อน
เขาก็เลยก่อเหตุนะคะตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพชะอำแล้ว
เราให้คุณมะเมียวสุชาดาลงพื้นที่ไปคุยกับภรรยาของลุงก๊อตนะคะ
คุณสำเรียงเธอบอกว่าเธอก็รู้จักกับนานนานก็เป็นหลานเธอนั่นแหละ
นางก็มากินอยู่ที่บ้านตามภาษาญาติกันนะนะ สามปีก่อน ครับ
นานเสพยาหนักหนักจนหลอนแล้วทะเลาะกับลูกชาย
ลูกชายของเธอก็คือลูกของลุงก๊อตอะนะแต่จริงแล้วนานไม่เคยมีปัญหากับก๊อตเลยนะ
ครับทำนองเหมือนทะเลาะกับลูกแล้วเลยมาฆ่าพ่ออะอืม
ลักษณะเป็นแบบนั้นส่วนเรื่องที่บอกว่าทะเลาะกัน
แล้วสามีเธอจะไปแทงนานก่อนนานเลยแย่งมีดมาแล้วแทงกลับเพื่อป้องกันตัว
เธอบอกไม่เชื่อสามีฉันไม่เคยหาเรื่องใครก่อนเธอว่าอย่างนี้นะคะ
ไม่เชื่อ เพราะมีดเป็นของคนตายฉันยังไงฉันก็ไม่เชื่อ
เพราะมีดเป็นของคนตายไม่ใช่ของคนเป็น
ก็ใช่ไง มันเป็นไม่ได้ยาก ฉันก็ไม่เชื่อยังไงฉันก็ไม่เชื่อ
อยากถามว่าทำไม มากินมาอยู่บ้านเราทำไมถึงทำกับเขาได้อย่างนี้
ถึงกับขนาดฆ่ากันเลยเหรอ
นี่ค่ะพอได้คุยกับลุงอีกคนนึงนะคะนายสุรินเนี่ยเป็นลุงของคนตาย
ก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้ขอยืนยันอีกคนนึงเลยนะ

ก๊อตไม่เคยมีนิสัยหาเรื่องใครจริง ผมโกรธนานมากเลยนะ
ไม่คิดเลยว่าจะทำกับญาติกันได้ขนาดนี้
ก็ญาติ มันก็เคยไปกินข้าวกินปลาที่บ้านเขา กินนี่เนี่ยบ้านคนตาย มันไม่น่าหรอก
ความจริง เราดูแล้ว สันนิษฐานว่า ถาม ไอ้คนตายอะ
ถามไอ้เมียมันมันมีเรื่องอะไรกัน
เขาบอกไม่เคยทะเลาะกัน แต่กับลูกอะเคย กับลูกชายคนตายอะ
ส่วนบรรยากาศที่บ้านของนายนานคนก่อเหตุนะคะผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปเหมือนกัน
ก็เจอแม่ของนายนานค่ะแม่พูดคำเดียวเลย ครับ
แม่ไม่ได้บอกว่าลูกฉันเป็นคนดีนะแม่บอกแม่เสียใจ
แม่เสียใจจริงแล้วแม่ขอโทษลูกแม่มันสติไม่ดี
มันเสพยาบ้ามานานกว่าสิบปีจนมันหลอน
วันนั้นมันก็มาเล่าให้แม่ฟังเหมือนกันว่ามันไปแทงคนตาย
มันบอกว่ามันป้องกันตัว แต่แม่ก็รู้สึกเสียใจอยู่ดี
เขาบอกว่าเขาแค่ไปถามว่าเอะอะไร นะเอะอะไร
ก็คนตายแล้วนะเราไม่ไม่พูดถึงเขา
แค่ว่าคนของเราก็บอกนะ ว่าเขาจะชักมีดแทง
นั่นแหละเขาจะชักมีดแทงแทง ลูกชายป้านะ
แล้วเขาก็เลยหยิบมีด แทงคนเข้าสติไม่ค่อยดีอะนะ
เขาก็ทำตามที่ว่าสมองเขาสั่งอะ
ก็เดี๋ยวตำรวจเขาก็จะมีการสรุปสำนวนคดีแล้วก็ดำเนินคดีกันตามกฎหมายนะคะ
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมอบให้ญาติรับไปดำเนินการตามประเพณีค่ะ